คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนเลยที่สระบุรีนะคะ
ก็คือมีผู้หญิงคนนึงเป็นพนักงานอยู่ร้านกาแฟนี่แหละค่ะ
เธอเป็นลูกหนี้เธอก็ยอมรับว่าเธอเป็นลูกหนี้จริงอะนะ
หนี้มาทวงเงินค่ะเจ้าหนี้เป็นผู้ชายรูปร่างกำยำสูงใหญ่
เลยเป็นสอทอด้วยสมาชิกสภาเทศบาล
แต่วิธีการมาทวงเงินก็คือมีทั้งจิกหัวทั้งตบทั้งต่อยทั้งทำร้ายร่างกาย
หน้าลูกค้าต่อหน้าพนักงานคนอื่นเต็มไปหมดเลยค่ะ

นี่ค่ะอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านกาแฟคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ผู้ชายตัวใหญ่คนนี้เป็นเจ้าหนี้
ทวงหนี้จากผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นี่นะคะก็มีจังหวะที่คุยกันด้วยนั่นแหละ
แต่ว่าหลักจะเหมือนกับว่าถูกกระชากถูกดึงถูกจิกศีรษะ
นี่นะคะเป็นร้านกาแฟที่ตลาดโรงเกลือค่ะ
ริมถนนผนโยธินขาขึ้นลบบุรีนะคะ
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เห็นคลิปนี้แล้วก็คนก็วิจารณ์กันเยอะมากนะคะ
ว่าถ้ามาทวงหนี้มันต้องโหดร้ายรุนแรงกันขนาดนี้เชียวหรือ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้ไปที่ร้านกาแฟร้านนี้เลยตามคลิปภาพนี้ค่ะ
ไปเจอกับนางสายฝนอายุสามสิบเจ็ดเป็นชาวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เธอคือคนที่ถูกทำร้ายตามคลิปภาพนี้อันนี้ด้านหลังเคาน์เตอร์
นี่เข้าไปถึงตบกระชากแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ลากออกไป
แล้วก็เป็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคนเจ็บเนี่ยค่ะผู้หญิงในคลิปอะ
เธอบอกเธอก็เป็นลูกจ้างร้านกาแฟนี่แหละรู้จักกับผู้ชายในคลิปนี้เป็นสิบปีนะคะ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหรือว่าสอทอในเขตอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เธอบอกว่าเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอไปยืมเงินจากสอทอคนนี้จริง
หมื่นเธอบอกว่าก็ต้องมาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
นมลูกค่าเทอมลูกตั้งห้าคนทำงานร้านกาแฟอย่างเดียวเงินมันไม่พอ
แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยสิคะต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบที่ผ่านมาก็จ่ายมาตลอด
เป็นการยืมปากเปล่าไม่มีการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรด้วยซ้ำ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเธอยืมเงินหกหมื่นบาทดอกเบี้ยร้อยละสิบ
ค้างดอกเบี้ยไว้สามเดือน ครับ รวมดอกเบี้ยหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
สรุปแล้วต้องคืนเงิน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแต่สทคนนี้บอกว่า
เดี๋ยวให้ยืมอีก สองพัน มันจะได้เป็นก้อนกลมๆ รวมแล้วจะได้เป็น แปดหมื่น
แต่กลายเป็นว่าดอกเบี้ยมันก็ทบไปเรื่อยไงคะคุณผู้ชม
จนเนี่ยค่ะเดือนตุลาคมนี้สทคนนี้มาทวงเงิน
เธอก็เลยบอกว่าผ่อนจ่ายได้ไหมขอผ่อนจ่ายเดือนละสองพันนะ
เธอรู้ว่าเอ๊ะเธอไม่มีเงินจะคืนจะทำยังไงดี
เธอก็เลยเสนอว่างั้นเอารถยนต์ของแฟนอะ
ไปจำนำที่ร้านในอำเภอเมืองสระบุรีดีไหมสอทอคนนี้เสนอนะ
บอกเอารถของแฟนของผู้หญิงคนนี้ไปจำนำดีไหม
เขารู้จักอาจจะได้เงินมาสักแสนสองแสนแต่เธอไม่อยากเอารถไปจำนำไงคะ
เธอเลยบอกไม่เอาหรอกมันรถแฟนไม่อยากเอาไปจำนำ
สรุปแล้วพอตกเย็นสิบสี่ตุลาคมสทคนนี้พิมพ์ข้อความมาบอกว่าขอเจอหน่อย
ขอเจอที่ร้านกาแฟ สิบห้า ตุลาคมบ่ายโมงครึ่ง
แล้วก็ทวงเงินดอกเบี้ย สองพัน บาทเธอบอกเธอไม่มีไม่ใช่
ขอผ่อนจ่ายขอสิ้นเดือนได้ไหมล่ะตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่ห้าพัน
สอทอคนนี้มาถึงร้านตะโกนด่าเลยนะคะมาถึงปุ๊บด่าปั๊บโวยวายเรียกเธอมาคุย
บอกรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังทำอาหารให้ลูกค้าอยู่หลังร้าน
เดี๋ยวทำเสร็จจะรีบออกไปหาสอทอคนนี้โวยวายไม่เลิกปลาแก้วใส่กำแพงร้าน
ตะโกนเลยว่าทำไมจะโวยวายไม่ได้เดินเข้าไปหาเธอนะคะ
เอามือตบที่หน้าเธอหลายครั้งมากเธออาจจะเดินออกไปแจ้งความที่สภ.พระพุทธบาท
แต่ว่าสอทอคนนี้จิกผมอะ จิกหัวกระชากอะแล้วก็ตบเธออีก
บอกว่าเอาจริงจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าโดนตบไปกี่ครั้ง
แล้วหนูอะก็คว้ากุญแจรถจากกระเป๋าหนูก็จะเดินหนีเขาบอกว่าอยู่ไปโวยวายไปอยากจะด่าอะไรก็ด่าไปหนูไม่อยู่ละ เขาก็ตบหนูสองทีหน้าเคาน์เตอร์ พอหนูก็เดินหนีเขาแล้วก็ถามเขาว่าพี่บ่ามาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงมาตบทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆกูจะทำทำไม หลายครั้งแล้วนะ แล้วหนูก็เดินออกไป
ส่งตัวเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท เธอก็มีบาดแผลรอยเขียวช้ำที่ท้องแขนด้านขวาที่ต้นแขนซ้ายแล้วก็ที่ศีรษะนะคะ
ตำรวจก็จะติดต่อกลับไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่าก็ต้องคุยทั้งสองฝ่ายต้องคุยทางฝ่ายสอทอคนที่ก่อเหตุด้วย
คือหลังจากเกิดเรื่องนี้สอทอคนนี้ส่งข้อความไปหาเธอนะคะ
ส่งข้อความไปทวงถามเงินที่เธอต้องคืน
ไปมามาที่ยืมไปยืมมาบวกดอกเบี้ยบวกอะไรเนี่ยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่าไหร่ฮะ
บาทนี่ยังไม่รวมดอกนะคะ
แล้วก็ขู่เธอด้วยว่าภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้เธอบอกแล้วเหลืออีกกี่วัน
นี่วันที่สิบแปดแล้วอะเหลืออีกกี่วันอะเธอจะหามาทันได้ยังไงอะ
เธอบอกเธอไม่มีเงินนะคะ ทีนี้ค่ะ ฟังความจากฝั่งสอทอนิดนึงดีไหมคะ ครับ
จะได้ฟังข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
คือผู้ชายที่อยู่ในคลิปคลิปนี้ค่ะเขาบอกว่า
นางสายฝนเป็นลูกน้องเขาเองแหละ เขาคอยช่วยเหลือมาโดยตลอด ครับ
แต่นางสายฝนไม่เคยส่งดอกเบี้ยให้เขาเลย
เขารู้ว่านางสายฝนเล่นแชร์แล้วก็จะเอาเงินมาคืนตั้งแต่สิบตุลาคม
พอทวงถามก็บอกว่าสิบห้าตุลาคมให้มารับเงิน
พอมาเอาเงินนางสายฝนนั่นแหละใช้คำพูดไม่ดีใส่เขา
เขาก็เลยตบเพื่อสั่งสอนโอ้โหแต่เรื่องนี้มันก็ต้องย้อนกลับไปต้นทางเรื่องของการทวงหนี้
เราก็พูดกันทุกครั้งแล้วว่าเป็นหนี้แน่นอนแหละก็ต้องใช้หนี้
แต่การทวงหนี้แบบโหดร้ายรุนแรงแบบนี้มันก็ทำไม่ได้เพราะมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะคะ
แล้วบอกว่าโอ้โหพูดจาไม่ดีใส่เลยตบสั่งสอนมันไม่ได้เลยอะค่ะ
คุณเป็นผู้ชายตัวเบลอด้วยอะ อืม แต่คุณก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้ ค่ะ